ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนรอฟังข่าวดีนี้อยู่
วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไฟเซอร์มาแล้วครับ
คราวนี้มาจริงฮะกรมควบคุมโรคนะครับ
ลงนามในหนังสือสัญญาสั่งซื้อ
วัคซีนไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดสครับคุณวราพร
วันนี้ลงนามเป็นทางการเลยกับตัวแทนของไฟเซอร์ประเทศไทย
วัคซีนจะมาไตรมาสสี่ไตรมาสสี่ก็คือเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้ครับ
และที่สำคัญนะคือสามารถฉีดให้เด็กที่มีอายุ
ตั้งแต่สิบสองปีขึ้นไปได้ด้วย อ่านะฮะ ค่ะ
กรมควบคุมโรคและผู้จัดการบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยและอินโดไชน่า
มีกำหนดส่งภายในไตรมาสที่สี่อย่างที่ผมนำเรียนไป
ช่วงตุลาคมถึงธันวาคม
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมั่นใจนะครับว่า
ที่สั่งซื้อจะมาภายในไตรมาสที่สี่ของปีนี้

ขณะที่ปีหน้าประเทศไทยมีแผนสั่งซื้อไฟเซอร์
เพิ่มเติมอีกห้าสิบล้านโดส
ด้านนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่า
นอกจาก ยี่สิบ ล้านโดสที่เพิ่งจะทำสัญญาไปแล้วนั้นนะครับ
ปลายเดือนนี้จะมีวัคซีนไฟเซอร์
ที่ได้รับบริจาคจากสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งล้านห้าแสนโดส
คืออันนี้นะครับส่วนนี้จะเอาไปฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็สาธารณสุขด่านหน้าผู้สูงอายุ
หรือกลุ่มอื่นตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ

นะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีการเจรจาหาวัคซีนมาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูตามขณะนี้

แล้วก็เป็นการจัดหาวัคซีนจากบริษัทไฟเซอร์
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูยอดรวมในขณะนี้
ก็จะมีวัคซีนที่เรามีการจองซื้อ
มีสัญญาที่จะส่งมอบกันเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้านโดสภายในปี สองพันห้าร้อยหก
ส่วนทางบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด
ก็ออกแถลงการของบริษัทถึงการลงนามดังกล่าว
แต่บริษัทไม่ได้เปิดเผยราคาและมูลค่าการซื้อขาย
โดยระบุเพียงว่ามีข้อกำหนดเป็นไปตามช่วงเวลาในการส่งมอบ
และจำนวนโดสที่ไทยได้สั่งนะครับ
สำหรับวัคซีนไฟเซอร์นะครับได้รับการขึ้นทะเบียน
แบบมีเงื่อนไขจากออยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
นับเป็นวัคซีนโควิดสิบเก้า รายการที่หกของประเทศไทย
ซึ่งแผนการฉีดเข็มสองจะห่างจากเข็มแรก ยี่สิบเอ็ด วัน
และขึ้นทะเบียนให้กับผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปด้วย
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็สำคัญ
แล้วก็มองไปข้างหน้านะฮะสำหรับประเทศไทย
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเป็นประธานการประชุม
กับผู้แทนหกบริษัทที่นำเข้าวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
ที่ได้รับอนุญาตขึ้นทะเบียนกับออยยี่ห้ออะไรบ้าง
โดยมีประเด็นการประชุมที่สำคัญเลยก็คือ
การจัดหาวัคซีนให้คนไทยเพิ่มเติมครับ ค่ะ